ที่อายุทยาแน่นอนครับที่นี่มีประวัติศาสตร์มีเรื่องราวมาอย่างยาวนาน
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเล่าขานกันอยู่
มีเด็กเทคนิคเข้าไปเที่ยวกันคุณผู้ชมไปนั่งเล่นกันในอุทยานนะครับ
จู่ตอนเย็นจะแยกย้ายกันเพื่อนหายไปหนึ่งคน
ไม่รู้หายไปไหนตามหาก็ตามไม่เจอสุดท้ายได้ยินเสียงร้องมาจากก้นบ่อน้ำโบราณ
เขาบอกว่ามีคนผลักเขาตกลงไปคนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ
อะไรบางอย่างผลักเขาตกลงไปในก้นบ่อเนี่ยช่วยกันขึ้นมาอย่างทุลักทุเลนะฮะ
เจ้าหน้าที่ร่วมกับตันยูดูสภาพสิคือในบ่อนี้เป็นบ่อน้ำโบราณลึกสักประมาณสิบเมตรได้ใช่
แล้วน้ำมันยังคงมีน้ำมีผุดอยู่ตอนไปเจอเนี่ย หมดแรงแล้วนะ
โรยแล้วเพราะว่าตะโกนร้องกันอยู่นานมากไม่มีคนได้ยิน
นะฮะแล้วสักพักหนึ่งมีเพื่อนที่เขาขี่รถผ่านมาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากข้างล่างก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลืออันนี้
ก็สภาพเด็กคนนี้ค่อนข้างจะอิดโรยก็อายุเยอะแล้วสิบหกแล้วก็เป็นนายแล้วนะครับ
ชื่อว่านายอัครพลศรีชาดาเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิค
พระนครศรีอยุธยาปีหนึ่งปวชเขาบอกว่า
ลงไปร้องยังไงก็ไม่มีคนได้ยินจนมีเพื่อนเนี่ยขี่
รถมาแล้วก็ได้ยินไปฟังเสียงเขาหน่อยนะครับ
ขอบคุณที่หลายคนไปช่วยเนี่ยคุณผู้ชมดู
สภาพบ่อน้ำอันนี้มันก็แบบนะมันลึกมาก
แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะปักค่อนข้างจะกว้าง
ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพราะว่ามันเป็นบ่อน้ำโบราณ
มีน้ำอยู่แล้วมันลึกมีนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวมาถ่ายภาพ
แต่ว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเขาไปตรงนี้เท่าไหร่เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะเปิดปากไว้อยู่
แล้วก็แบบอันตราย เดี๋ยวจะพัดตกลงไป มันก็อันตราย ถ้าเป็นช่วงค่ำๆเนี่ยจะน่ากลัวนะ
แต่ก่อนมีฝาฝาบ่อปิดนะปัจจุบันมันมีคนขโมยไปก็เลยไม่มีฝาบ่อปิด

หนึ่งในเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าบ่อน้ำนี้ปกติแล้วทุกเย็นจะมีนักศึกษามานั่งแถวนี้
ขี่รถจักรยานยนต์กันมานับสิบสิบคันไปนั่งสังสรรค์ช่วงเย็น
แต่ว่าไม่เคยมีใครเข้าไปใกล้เพราะว่าเขากลัวมันมืดแล้วมันก็ลึก
วันเกิดเหตุเนี่ยมีกลุ่มนักศึกษามาสักสิบ สิบสองคันรถจักรยานยนต์นะฮะไปจอดอยู่
แล้วก็มีกู้ภัยเข้ามามาดูอีกทีอ้าวมีเด็กตกไปแล้ว
ไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ เมื่อวานรู้สึกจะสิบกว่าคันร่วมยี่สิบคัน ผมก็เลยไม่กล้ามาดูหรอกเพราะว่าทำอะไรกันก็เห็นเดิน เดินเล่นแถวนี้มั่งส่วนมากจะนั่งอยู่ที่นู่นแล้วกินน้ำกินอะไรกันคงพักผ่อนนะครับก็เลยปล่อยไปส่วนมากก็มา นั่งเล่นกินน้ำกินอะไรกันนั่งคุยกันธรรมดาครับ ไไม่ได้แบบดื่มสุราหรือว่าอะไร อ้ตรงนี้เราไม่กล้าเข้ามาดูครับ
ทีนี้เราไปถามกู้ภัยบ้างกู้ภัยเขาบอกว่าตอนลงไปช่วยนะ

แต่ว่าโชคดีน้องไม่ได้บาดเจ็บอะไร
ขณะเดียวกันกู้ภัยก็ถามว่าตกมายังไงเนี่ย
น้องบอกว่าอยู่ดีมันก็หงายลงมาเลย

จากการสอบถามเด็กบอกเป็นแนวทางที่ว่านั่ง นั่งอยู่ทางด้านบนแล้วก็หงาย หงายหลังลงไปนะครับผม
นั่งเล่นนะครับผมแยกจากกลุ่มเพื่อนที่เขามานั่งเล่น
หลังจากที่เขาเสร็จจากการเรียนมานะครับผม
ครับผม เขานั่งอยู่คนเดียวเหรอครับตรงนี้
เท่าที่สอบถามทราบว่าคนเดียวครับผม
จากนั้นพอผ่านผ่านระยะเวลาไปสักระยะหนึ่งนะครับผม
ก็ได้แบบว่าเพื่อนได้ตามหากันนะครับผม
หาเป็นระยะเวลาสักครึ่งชั่วโมงกว่า
จากนั้นถึงได้ตะโกนหากันแล้วถึงได้มาเจอบ่อนี้และได้ยินเสียงนะครับผม
หลายคนที่ฟังข่าวต้องสงสัยว่าไปนั่งอยู่แล้วจะหงายไปได้ยังไง

แล้วจะหงายไปยังไงก็ไม่ทราบ
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยโทรไปหาคุณป้าของเด็กคนนี้
แล้วก็ติดต่อไปยังเด็กโดยเจ้าตัวอ้างบอกว่าที่ตกไป
เพราะว่าคือก่อนหน้าที่ตกไปเขาไปเล่นซ่อนแอบกับเพื่อน

ซ่อนและอีกคนที่เป็นคนหาก็นับแล้วก็ไปหากัน
ตอนแรกเขาไปแอบอยู่ตรงต้นไส
แต่ต่อมาเขาไปแอบแถวบ่อน้ำ
นั่งอยู่ตรงนั้นจู่เขาบอกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ย
ผลักเขาให้เขาเนี่ยกระโดดลงไปในบ่อ

ส่วนอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะฮะ

ข้อความบอกว่าขอให้นักท่องเที่ยว
ระวังด้วยครับแล้วก็ทางหน่วยงานเอง
ก็จะดำเนินการประชาสัมพันธ์และป้องกัน
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ